เหมือนเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยเอง
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเตือนผู้ชายว่าอย่าสูบบุหรี่ในหอพัก

ที่เขาต้องรักษาความสะอาดใช่ไหมครับ
เดินไปปุ๊บเจอผู้ชายทำร้ายร่างกาย

คุณผู้ชมดูสิครับเนี่ยฮะผู้ชายกระทืบผู้หญิงนะครับ
เนี่ยฮะโอ้โห ไม่ยั้งเลยครับในหอพัก ต่อยแบบไม่ยั้งเลย
ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าคนที่ก่อเหตุเป็นนุ่มเวียดนาม
กำลังเร่งตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
โอ้โหผู้ชายสมัยนี้ก็นะนะฮะ
คลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยหญิงสาวคนนี้ถูกชายไม่สวมเสื้อ
โดดเตะก้านคอถีบหน้าอกจนเธอล้มลงไป
ส่วนตัวเองก็เสียหลักล้มเหมือนกันหงายเงิบไปเหมือนกัน
แล้วก็ยังลุกขึ้นมาพอลุกได้เตะต่อยอีกทำร้ายผู้หญิงต่อ
ซึ่งผู้หญิงพยายามถอยแล้วนะครับแต่ชายคนนี้ยังคง
เข้าไปทำร้ายเกือบสุดทางเดินระหว่างนั้นเนี่ย
ผู้หญิงก็พยายามสู้นะเนี่ยเนี่ยยังต่อยอยู่อย่างนั้นนะครับ
คนต้องเข้ามาห้ามนี่ผู้ชายสองสามคนเลยนะคะ
ใช่ครับซึ่งขณะที่มีชายเสื้อขาวค่อยเดินตามไป
หาจังหวะห้ามปรามแต่ก็ไม่เป็นผลชายคนนี้ยังคงเกรี้ยวกาดนะฮะ
โอ้โหแล้วก็เนี่ยครับ มีคนเข้าไปห้ามโดนต่อยด้วย
โดนต่อยอีกเหมือนกันอืมอีกคลิปหนึ่งจะเห็นจังหวะที่ที่ผู้หญิงถูกไล่ต้อน
จนหลังเนี่ยหลังชนกำแพงโอ้โหคือ
ผู้หญิงก็ขึ้นเหมือนกันนะพอมีคนห้ามหลุดมาได้ก็วิ่งกลับมาเอาไม้กวาด

เธอก็พยายามถีบก็สู้ไม่ได้นะแรงผู้หญิงก็กลับถูกกระชากผมอีก
เอากระชากหัวเธอกระแทกกำแพงด้วย
พอเธอหลุดออกมาได้ก็วิ่งหนีไปห้องธุรการ
เพื่อเอาไม้กวาดไปสู้กับชายคนนี้ แมนสุดสุด
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่งที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
เมื่อช่วงเย็นของวันที่สี่ธันวาคม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปถามผู้หญิงที่ถูกทำร้ายในคลิป
บอกว่าคนที่ทำร้ายเธอเป็นนุ่มเวียดนาม
รู้ชื่อแค่ว่าในเบิร์ตไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่หอพักที่เธอดูแลอยู่
เธอทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการของหอพักนี้
วันเกิดเหตุเนี่ยในเบิร์ตเนี่ยสูบบุหรี่
เธอก็ไปเตือนว่าห้ามสูบบุหรี่ในหอพัก
แต่ในเบิร์ตยังคงเดินสูบไปจนถึงประตูทางออก
เธอก็ตามไปบอกอีกว่าถ้ายังทำแบบนี้นะ
จะไม่อนุญาตให้เข้ามาในหอพักอีกเลย
เบิร์ตก็พูดท้าทายบอกว่าไปเรียกตำรวจและตมมาจัดการได้เลยเพราะว่าไม่กลัว
จากนั้นพอพูดเสร็จเขาก็ปรีเข้าไปทำร้ายเธอทั้งกระโดดเตะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
เธอก็พยายามสู้พยายามป้องแต่ว่าสู้แรงผู้ชายไม่ไหว
กระทั่งพ่อของเธอที่เป็นรบพอของหอรู้เรื่องก็เข้าไปช่วย
แต่ในเบิร์ตก็ไม่ยอมหยุดยังคงทำร้ายเธอและพ่อเธอต่อด้วยนะครับ
ดูดป้ายก็มีบอกอยู่ซ้ายขวาประตูหน้าหลังช่องกลาง ว่ามีเออป้ายบอกอยู่
เขาก็ใส่หนูไม่ยั้งเลยแล้วก็ต่อยต่อยต่อยทั้งต่อยทั้งเตะทั้งนู่นทั้งนี่
ผมว่าคุณผู้ชมถามคำถามเดียวกัน แมนหรือเปล่าครับคุณผู้ชายคนนี้คุณเบิร์ตฮะ อืม
ด้านพนักงานสอบสวนสพ บางใหญ่ตอนนี้
อยู่ระหว่างการติดตามตัวในเบิร์ตหนุ่มเวียดนามคนนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนาต่อไปนะครับ